มาดูเรื่องของชาวบ้านในบ้านวังลึกตำบลนาภูนอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะคะ

ว่าในหมู่บ้านเนี่ยจะมีผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตผู้ชายอยู่ในหมู่บ้านนะคะ
เพราะว่าคนที่อยู่หมู่บ้านใกล้เสียชีวิตแบบไม่รู้สาเหตุไปแล้วหลายคนนะคะ
บริเวณรั้วบ้านในหมู่ที่สี่เขาก็เลยจะต้องมีการแก้เคล็ดกัน
ก็คือเอาเสื้อสีแดงแบบนี้มาแขวนไว้แล้วก็เขียนข้อความไว้ด้วยนะคะ
เกิดขึ้นแบบนี้ทุกหลังเลยค่ะ
ข้อความที่เขียนไว้เขาจะเขียนว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย
โดยชาวบ้านบอกว่าทำแบบนี้เพราะเป็นการแก้เคล็ดไม่ให้ผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้าน
หลังจากที่ผู้ชายในหมู่บ้านแม่เทินซึ่งอยู่ติดกับหมู่บ้านวังลึก
เสียชีวิตแบบปัจจุบันทันด่วนกันมากนับตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมา
ทั้งที่บางคนไม่เคยมีโรคมีภัยมาก่อนแต่ล้มลงชักแล้วก็เสียชีวิตไปเฉยเลย
หมอดูก็ทักด้วยนะคะบอกว่ามีผีแม่ม่ายอายุประมาณห้าสิบกว่าออกอารวาสหนัก
ทำให้ชาวบ้านวังลึกต้องแก้เคล็ดด้วยเอาเสื้อแดงมาแขวนไว้ที่หน้าบ้าน
แล้วก็เขียนข้อความด้วยเพื่อเป็นการข่มวิญญาณผีร้าย
ชาวบ้านบอกว่าไม่ว่าผีแม่ม่ายจะมีจริงหรือเปล่าแต่เพื่อความปลอดภัย
ก็เลยขอแขวนเสื้อแดงไว้แก้เคล็ดก่อนเพื่อสร้างความสบายใจ
ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ก็หลายพื้นที่เขาก็ใช้วิธีการแบบนี้นะ